หนึ่งในคนไทยที่เดินทางกลับมาถึงประเทศนะครับ

นั่นก็คือนายเกรียงศักดิ์ชาวอุดรธานีครับ
ทันทีที่ลูกชายกลับมาถึงบ้าน
ผู้เป็นแม่เฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อ

คุณผู้ชมครับและนี่คือวินาที
ความทราบซึ้งและความประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างครอบครัวนี้ครับ
นาทีที่คุณแม่บุญมีพันธ์สุรีอายุหกสิบเอ็ดครับ
สวมกอดลูกชายคือคุณเกรียงศักดิ์พันสุรีอายุ
แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอล

ในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอที่อุดรครับ
หลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่มีญาติญาติมีครอบครัวมารอต้อนรับ
พอเข้าไปในบ้านครับคุณแม่ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญครับ
เกรียงศักดิ์บอกว่าวันที่เกิดเหตุก็ทำอาหารกินตามปกติ
ไม่รู้ว่ามีการยิงกันเพราะไม่มีการแจ้งเตือน

แล้วตัวเขาเองรวมทั้งเพื่อนก็ไปหลบกันในบังเกอร์

ไปสักพักหนึ่งมีเสียงปืนมาจากด้านหน้าโรงงาน
แล้วเห็นกลุ่มฮามาสกราดยิงไปทั่วแคมป์
เดินมาจับตัวผู้ชายผู้หญิงที่หลบอยู่ในบังเกอร์
ส่วนตัวเขาเองและเพื่อนวิ่งไปหลบในป่าครับ

เพราะคิดว่ากลุ่มฮามาสไปหมดแล้ว
ปรากฏว่ากลุ่มฮามัสลอบกลับมาอีกรอบหนึ่ง

ก็วิ่งหนีตายไปซ่อนตัวในห้องครับ
หวาดกลัวมากติดต่อครอบครัวก็ไม่ได้
สัญญาณทุกอย่างถูกตัดทั้งหมด
โชคดีครับทหารอิสราเอลมารับตัวมาช่วยเหลือ
พาไปอยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอล
ก็คิดเหมือนกับว่าคือรอดตายมาได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อยากจะกลับบ้านโดยเร็วครับ
เขาก็ยิงปืนทั่วโรงงานนะครับ
ทีนี้ก็มาถึงตัวบังเกอร์ที่มีคนหลบ
เขาก็มีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ข้างหน้า
จังหวะนั้นก็คือเขาไม่เห็นว่าเราอยู่ข้างล่าง
จะมีบล็อกที่ใส่มันบังอยู่
ทีนี้พอเขามาถึงพวกเขาเห็นคนสองคนผัวเมียอยู่นั่น
เขาก็เลยจับตัวไป แล้วเขาก็ยิง เข้ามาข้างล่าง
ตรงที่พัก ก็เลยพากันวิ่งหนีเข้าป่า